ออนไลน์คือจะบอกว่าไม่ใช่แค่แบบไปเดินห้างซื้อของ

เพราะว่าเขาก็มีการออกใบกำกับภาษีออกใบเสร็จให้เหมือนกัน

คือตอนนี้ผู้ประกอบการออนไลน์ช้อปปิ้ง
เขาก็บอกเลยว่ายอดการซื้อขาย
น่าจะโตขึ้นเยอะตั้งแต่พฤศจิกายน

เขาก็ลดราคากันเรียกว่าสบั้นหันแหลกนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลากระยะเวลายาวไปจนถึงช่วงเวลาเดียวกันกับช็อปช่วยชาติเลย

หรือว่าวันช้อปปิ้งของคนโสดค่ะ
โดยเป็นมหากรรมลดราคาระดับโลกของธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์

ปีนี้มีระยะเวลาสิ้นสุดจนถึงเดือนธันวาคมเลย
จากเดิมที่จัดขึ้นแค่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันเดียว
โปรโมชั่นลดราคาสูงสุดตอนนี้เนี่ยไปถึงร้อยละเก้าสิบแล้วนะคะ
นายพาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ นายกสมาคมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยก็บอกว่า

ก็เป็นเพราะว่าอยากจะดึงกระแสมาตรการช็อปช่วยชาติของภาครัฐ
ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง สาม ธันวาคมเข้ามาร่วมด้วย
เพื่อดึงให้ผู้บริโภคในกลุ่มอื่นเข้ามาใช้บริการค่ะ
ก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์ในไทยนะคะ
ขานรับมาตรการนี้อย่างชัดเจน
เว็บไซต์ไม่เคยออกใบเสร็จชำระเงินก็หันมาออกใบเสร็จให้
แถมยังมีคำแนะนำให้อย่างละเอียดด้วย
จากเดิมที่หลายคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้นัก
โดยมองว่ากระแสมาตรการช็อปช่วยชาตินี้
จะทำให้ยอดขายธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์ช่วงเดือนนี้เนี่ยเติบโตได้มากกว่าทุกปีค่ะ
ขายของกลุ่มช่วงเดือนนี้น่าจะเติบโต สองถึงสาม เท่า
จากกระแสความตื่นตัวของมาตรการช็อปช่วยชาติ
ก็ยิ่งทำให้การช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วงเวลานี้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น
แม้ว่าตัวเลขการช้อปปิ้งออนไลน์ในเดือนพฤศจิกายนจะสูงขึ้นกว่าทุกปี
เนื่องจากมาตรการช็อปช่วยชาติเป็นแรงเสริม
การช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วงธันวาคมก็จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
เพราะว่าความต้องการซื้อสินค้าในแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน
อย่างการซื้อสินค้าในช่วงพฤศจิกายนเดือนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อสินค้าขนาดใหญ่
แต่ว่าการจับจ่ายในช่วงเดือนธันวาคมมักจะเป็นสินค้าชิ้นเล็ก
เกี่ยวกับเทศกาลปีใหม่หรือว่าการซื้อเป็นของขวัญ
ก็ได้สำรวจพฤติกรรมการซื้อของออนไลน์ของผู้บริโภคไทย
โดยคาดการณ์ว่ายอดใช้จ่ายออนไลน์ทั้งหมดของนักช็อปชาวไทยในปีนี้เนี่ยมีมูลค่ากว่า สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ก็คิดเป็นว่าเติบโตขึ้นถึงร้อยละ สิบหก นะคะ และในปีหน้ายอดใช้จ่ายออนไลน์ของนักช็อปคนไทย น่าจะขยับขึ้นไปเป็นกว่า สี่แสนสองหมื่น